มาดูเรื่องนี้กันหน่อยคุณโจอี้ภูวสิทธิ์ค่ะ
คุณผู้ชมเมื่อวานนี้เพิ่งจะอ่านข่าวไป
ที่ไปแสดงคอนเสิร์ตที่จังหวัดตราด
แล้วก็ไปเจอเหตุการณ์ป่วนหน้าเวที
ปรากฏว่าเกิดประเด็นในลักษณะเดียวกันอีกแล้วค่ะ
ถึงขั้นที่คุณโจอี้เองเนี่ยตั้งคำถามกับแฟนคลับเลยนะคะ
ผมจะบวชดีไหมเนี่ยผมควรต้องบวชไหม
ผมเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกแล้วการป่วนหน้าเวที
คราวนี้ที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
คุณผู้ชม เห็นคลิปนี้แล้วรู้สึกยังไง
นี่คือสิ่งที่คุณโจอี้เจอที่จังหวัดชนบุรีนะคะ
คือเหมือนมามีผู้หญิงคนนึงมายืนหน้าเวที
เหมือนกับโชว์นับแบงค์จะทิพย์ให้นะคะเนี่ย
นับแบงค์ต่อหน้าคุณโจอี้แล้วผู้หญิงอีกคนนึงเนี่ย
ก็เข้ามากระชากเงินจากมือของผู้หญิงคนนี้ที่นับแบงค์อยู่นะคะ
เสร็จแล้วก็ปลาใส่หน้าคุณโจอี้
เดี๋ยวดูนะคะผู้หญิงอีกคนนึงเข้ามานี่แล้วก็
ปลาใส่หน้าแบบนี้เลยนะคะ
คือจนผู้หญิงคนที่นับเงินเนี่ยต้องยกมือไหว้ขอโทษแบบนี้
อันนี้คือเหตุการณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมา
คืออันนี้ต้องชมคุณโจอี้เลยนะ

เขาเป็นศิลปินจะทำอะไรได้

แต่ในใจเนี่ยเขาคงคิดว่านี่มันคืออะไร นะคะ
หญิงสาวที่ปลาเงินใส่หน้าก็ถูกเจ้าของเงินเข้าไปต่อว่า

ซึ่งคนที่ก่อเหตุก็พูดชี้แจงตอบกลับมาว่าเขาไม่ได้ตั้งใจค่ะ
คุณเจอี้เองเนี่ยก็เพิ่งเจอเหตุการณ์หน้าเวทีมาที่จังหวัดตราด

เจอเหตุการณ์แบบนี้ที่จังหวัดชนบุรีนะคะ
ว่าในฐานะคนธรรมดาคนนึง
อยากแค่ให้เรารักกันให้เกียรติกัน
ในฐานะคนธรรมดาคนหนึ่งก็พอ
ผมสบายดีทั้งกายและใจ

จะส่งถึงพี่เพื่อนน้องนะครับ
ฝันดีครับ นอกจากนี้นะคะ คุณโจอี้ก็ยังถามกลับแฟนคลับว่า
ผมจะบวชได้หรือยังครับเนื่องจากว่าโดนป่วนหน้าเวทีติดติดกัน
ถึงสองครั้งแล้วไล่ตั้งแต่ยี่สิบสามมกราคมที่ผ่านมา
ถ้าเราจำกันได้เมื่อวานก็นำเสนอเรื่องนี้นะคะ
ที่จังหวัดตราดก็ไปเจอสองคนที่อ้างว่าเป็นคนใหญ่คนโต
แล้วก็โจอี้ก็ลงเวทีไปก่อนแต่ว่าคนที่โดนหางเลขต่อไป
ก็คือคุณแบงค์รัฐวิทย์มือกีต้าแล้วก็โปรดิวเซอร์นะคะ
จนเนี่ยยี่สิบหกมกราคมไปเล่นที่ชนบุรี
ก็เจอเหตุการณ์อย่างที่เราเห็นไปเมื่อสักครู่นี้อีกนะคะ
ผู้ประสานงานของคุณโจอี้แจ้งกับสื่อมวลชนที่ขอสัมภาษณ์ค่ะ
บอกว่าโจอี้เองอยากรู้สึกโอเคมากกว่านี้ก่อน
และไม่ต้องการพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่าเกรงจะกระทบถึงบุคคลในคลิป
ก็ไม่อยากให้เกิดความเกลียดชังกันและกันนะคะ
นี่คือคำตอบของคุณโจอี้กับความรู้สึกที่เกิดขึ้นค่ะ
เหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยแต่คนที่เห็นทุกคนก็ไม่สบายใจนะคะโดยเฉพาะแฟนเพลงเองก็เห็นอกเห็นใจคุณโจอี้มากจนเรื่องนี้ค่ะคุณผู้
กลายเป็นประเด็นที่พูดถึงกันในทวิตเตอร์วันนี้ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งเลยนะคะแล้วเสียงส่วนใหญ่เรียกร้องให้ทั้งสองเหตุการณ์เนี่ย
ใครก็แล้วแต่ที่ก่อเหตุการณ์ขึ้นขอให้รับผิดชอบด้วย
ล่าสุดทีมงานของเราลงพื้นที่ไปร้านอาหารที่เกิดเหตุค่ะ

ผู้หญิงคนที่นับเงินกับผู้หญิงคนที่ปลาเงินเนี่ย
ก็คาดว่าเป็นแฟนเพลงของโจอี้แหละ
เพราะว่าซื้อบัตรติดเวทีเลยในราคาที่แพงที่สุด

แล้วก็เข้าไปขอโทษคุณโจอี้แล้ว
คุณโจอี้เองก็ไม่มีท่าทีติดใจอะไรค่ะ
เหมือนกับว่าเพื่อนเขามาแย่งเงินแล้วก็จะโปรย
แต่ตรงที่จะโปรยเนี่ยด้วยเงินที่มันเยอะ

มันก็เลยไม่ได้มันโยนไปแล้วมันไม่โปรย
มันกลายเป็นมันเลยกลายเป็นมีน้ำหนักพุ่งไปหา

แต่ว่าอยากให้โดยเจตนาดีแต่ก็ผิดจังหวะ
แต่ว่าโจอี้เนี่ยดีมากเลยเพราะว่าสปิริตก็สูง
เขาก็ไม่ได้มีอาการอะไรที่จะหยุดเล่นหรืออะไรเลย
แล้วก็เขาก็พูดเรื่อง อยากให้ ลูกค้าเนี่ยมีมารยาททางสังคม
นี่ค่ะอันนี้คือที่จังหวัด ชนบุรีนะคะ

แบงค์รัฐวิทย์ก็ไปแจ้งความไว้ที่ โรงพักในพื้นที่กรุงเทพ
แล้วก็มีรายงานว่าพนักงานสอบสวนประสานกับในท้องที่ที่จังหวัดตราด
แล้วก็มีการลงพื้นที่ไปติดตามคนที่อยู่ในคลิปแล้วนะคะ
ส่วนข้อหาในการเอาผิดยังไม่เปิดเผยในตอนนี้นะคะว่ามีการแจ้งดำเนินคดีเรื่องใดบ้างค่ะ